คุณผู้ชมครับพาไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะกลางเมืองตรังเลยค่ะ
ทางแม่ครัวทางพนักงานในร้านสามคนเขาก็มากวาดขยะกวาดใบไม้กันอยู่
แล้วมันจะมีท่อน้ำอยู่อะค่ะครับฝาท่อเป็นปูนซีเมน
แต่ว่าแม่ครัวที่ร้านนี้เขาจะรูปร่างใหญ่น้ำหนักเยอะ
ขึ้นไปยืนบนฝาท่อที่เป็นปูนซีเมนนะคะฝาแตก แล้วร่วงตกลงไป
แล้วจังหวะที่ร่วงเนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะตกใจก็เอามือคว้าเพื่อนที่อยู่แถวนั้นด้วย
เพื่อนคนนั้นก็ตัวไปกระแทกขอบบ่อจนได้รับบาดเจ็บแต่ตัวเธอร่วงลงไปเลยนะ
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้เป็นครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้หญิงรูปร่างใหญ่หน่อยน้ำหนักเยอะนะคะ
ฝาท่อฝาบ่อเป็นแบบนี้เป็นปูนซีเมนนะคะ
เป็นร้านอาหารเป็นลักษณะของกาแฟเบเกอรี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือว่ามีผู้หญิงตกลงไปในบ่อน้ำได้รับบาดเจ็บคนนึง

หน่วยกู้ชีพทั้งแพทย์ทั้งเจ้าหน้าที่ปพยี่สิบกว่าคน
พอไปถึงบ่อนี้เป็นท่อซีเมนชนิดกลมนะคะ
ความกว้างประมาณแปดสิบเซนติเมตรสูงจากพื้นประมาณห้าสิบเซนติเมตร
อยู่ติดกับกำแพงด้านหลังของตัวร้าน
บ่อมีน้ำลึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคะ
แล้วก็มีผู้หญิงรูปร่างใหญ่น้ำหนักเยอะหน่อยลอยคออยู่เหนือน้ำค่ะ
ซึ่งก็คือแม่ครัวของร้านนี้แหละ
ชื่อว่านางป่านหาทัยทองแท่นอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกนะคะทำเป็นบ่วงหย่อนลงไป
ให้ผูกติดกับตัวของนางป่านหาทัยนะคะไม่ให้จมลงไปในน้ำ
แล้วก็ช่วยกันช่วยกันดึงขึ้นมาค่ะ
แล้วก็นำบันไดหย่อนไปด้วย ก็ตัวบันไดเนี่ยผูกติดอยู่กับเชือก
เจ้าหน้าที่ก็ได้ลงไปในบ่อแล้วก็อุ้มร่างของคนที่ติดอยู่ขึ้นมา

เอาเชือกเอาบันไดหย่อนลงไปเจ้าที่ลงไป
คือเจ้าที่เองก็ต้องปลอดภัยด้วยนะเวลาลงไป
แล้วก็เอาเชือกผูกแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ขึ้นมาได้แล้วพอช่วยมาได้โอ้โหทุกคนโล่งใจ
จากการสอบถามนายสนทิการเพชรทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งก็เป็นพนักงานของร้านนี้แล้วก็
พนักงานอีกคนเนี่ยรวมแล้วสามคนมากวาดขยะกวาดใบไม้
อยู่ใกล้บ่อน้ำนี้ค่ะเขาก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
บ่อน้ำนี้ก็มีฝาที่เป็นปูนซีเมนปิดอยู่นะคะ
แต่ว่านางป่านหาทัยไปยืนบนฝา จนฝามันแตกแล้วก็ตกลงไป
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย
คือเขาพยายามดิ้นจะได้ไม่จมลงไปในน้ำ
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็เป็นจังหวะที่ตัวนางป่านหาไทยร่วงตกลงไป
เหมือนกับว่าเขาก็คว้าตกใจอะเนาะคว้าเพื่อนที่อยู่ตรงนั้น
เพื่อนคนนั้นก็เลยตัวไปกระแทกกับขอบบ่อได้รับบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ที่ขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็แกก็ขึ้นไปยืนบนบนฝานั้นพอดีใช่แล้วแกก็ตกไป มามากวาดกันอยู่สามคน
แล้วก็แกก็ดึงอีกคนนึงไปด้วยอีกคนนึงก็เจ็บแขนกับขานิดหน่อย
ปูนซีเมนต์ อยู่ ใช่ แต่ว่าด้วยเกณฑ์น้ำหนักน่าจะน้ำหนักแกน่าจะเยอะ
ส่วนอาการผู้บาดเจ็บก็เหนื่อยหมดแรงแต่ก็ยังมีสติค่ะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังล่าสุดก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คือโชคดีที่คือปากบ่อมันก็พอจะมีความกว้างในการช่วยเหลือกันได้อยู่
ใช่ค่ะ คือถ้าแคบกว่านี้นี่ก็ช่วยลำบาก ใช่กว่าจะดึงขึ้นมาได้ถ้าเกิดติดบ่ออะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วน้ำลึกด้วย ใช่ตอนแรกดูเอ๊ะอ่านผิดหรือเปล่าเออยี่สิบเมตรจริงๆอะยี่สิบเมตรอะ
บ่อบาดานบางทีขุดลงไปมันลึก ครับ ใช่ใช่นะคะ